น้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ขอลูกโชว์ลูกคอนิดนึงก็แล้ว

สะดุดลูกละนาดในหมู่บ้าน เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอเล็กเรนเดลค่ะ
หลายคนแฟนคลับเป็นห่วงเป็นห่วงอยากจะให้แต่งงานเหลือเกินนะคะ
เพราะตอนนี้ก็มีแฟนสาวเนาะเป็นของตัวเองแล้วนะคะ

ลุ้นกันว่าเจ้าตัวเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที
แต่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้มองข้ามผ่านเรื่องแต่งงานนะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ

เพียงแต่ตอนนี้ชั่วโมงยังไม่ได้
หมายถึงอะไรชั่วโมงยังไม่ได้คือ
ยังเวลาไม่ได้เออนะคะ
แล้วก็อยากจะโฟกัสแบบลงรายละเอียดค่ะ
เพราะหากจะคิดจะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นก็อยากมีเวลาให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ

โดยเฉพาะเรื่องของลูกน้องในทีมงานองค์กร

กว่าคนสองคนจะแต่งงานกันมันมีหลายปัจจัยอะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ดิฉันติดตาม
ของคุณอเล็กเรนเดลนะ บ้านสวยมากคือ ถ้าเป็น่ เรือนหอดิฉันอยากจะตีลังกาตั้งแต่ชั้นสามลงมาชั้นหนึ่ง บ้านเขาแอเรียกว้างมากคุณ ตีลังกาแบบ ยิมนาสติกยังได้ คุณไปเคยกินเมื่อไหร่ อ๋อ ใจค่ะ ใชอ๋อ แล้ วจะไม่คอหักก่อนเหรอ รอรอเออนะคะ อยากไปกินสปาเกตตี สปาเกตตีบ้านเขาก็อร่อย คุณพ่อเขาทำอร่อยนะ อยากจะกิน อยากจะกิน อยาก จะกิน ตอบไม่ทัน เลยเดี๋ยว เขาเชิญ กันไหมเขาเชิญคุณสองคนกันไหมห วังใจจะไปบ้านเขาจินตนาการก็มีความสุขแล้วพอ